หอนแล้วก็คิดว่าจะมีคนตามมาฆ่า
เหมือนกับสามีคนนี้พาเมียใหม่หนีนะ

ท้ายที่สุดค่ะคือหนีไปแบบไร้ทิศทางเลย

พาเมียไปจมคลองจนเมียเสียชีวิตนะคะ
เหตุการณ์นี้เกิดขึ้นที่คลองบางกระเจ็ด
ที่หมู่บ้านสนามหินหมู่เจ็ดตำบลหัวไซ
อำเภอบางคล้าที่ฉะเชิงเซาค่ะ

ชื่อว่านางสาววันวิสามนเทียนทองอายุสิบเก้าปี
แล้วสามีเนี่ยคือนายสุริยาบุญยืนอายุสี่สิบเอ็ดปี
ตอนที่เจ้าหน้าที่ตำรวจไปจับกลุ่มตัวได้เนี่ยนะ
สามียังพูดวกวนยังเหม่อลอย
แต่ก็พอสรุปใจความได้
ว่าตัวสามีกับภรรยาใหม่เพิ่งจะคบกันสี่เดือนเอง

ตัวสามี เสพยาเสพติดเกิดอาการหลอน
เสพยาอยู่ที่บ้านพักในจังหวัดปราจีนบุรี
แล้วหลอนว่าจะมีคนมาฆ่าฉันจะมีเพื่อนมาทำร้ายฉัน
ก็เลยชวนเมียใหม่ก็คือนางสาววันวิสา
แล้วก็ลูกชายที่เกิดจากภรรยาเก่าเนี่ยนะคะลูกชายอายุแปดขวบเนี่ย
ขึ้นกระบะหนีไปแบบไร้ทิศทางเพื่อหนีคนตามล่า
ตอนนั้นเอาจริงนะภรรยาใหม่และลูกชายก็ยังงง
ว่าเอ๊ะทำไมอยู่ดีนายสุริยาถึงบอกว่ามีคนจะตามล่าจะตามฆ่า
ท้ายที่สุดก็หนีจากปราจีนบุรีมาเข้าในพื้นที่อำเภอบางคล้า
แล้วก็หลอนอีกค่ะไม่ใช่แค่คนตามมาอย่างเดียวนะ
เห็นคนมาตัดหน้าอีกทั้งที่ไม่มีคนเดินตัดหน้าเลย
ดูสภาพรถสิหักรถหลบแล้วก็ตกไหลทาง
ทีนี้เอายังไงดีมันตกไปขนาดนี้แล้ว
ขับขึ้นมาก็ขับไม่ได้ก็เลยทิ้งรถไว้แบบนี้
แล้วก็ไปขโมยมอเตอร์ไซค์ของชาวบ้านให้ภรรยาใหม่ให้ลูกเนี่ยซ้อน
แล้วก็ขี่หลบหนีหลอนอีกรอบนึงคุณผู้ชม

คราวนี้ทิ้งมอเตอร์ไซค์ของชาวบ้านที่ขโมยมา
อุ้มลูกข้ามคลองแล้วก็ชวนภรรยาใหม่ลุยน้ำ

ซึ่งตัวนายสุริยากับลูกข้ามฝั่งไปได้สำเร็จนะ
แต่เขาบอกว่าเขาสลบไปเหมือนกัน
คือไปถึงอีกฝั่งนึงก็จริงแต่ไปแบบหมดสติแล้ว

มาอีกทีนึงหลังจากที่สลบไปยี่สิบชั่วโมง
ปรากฏว่าลูกนั่งเฝ้าพ่ออยู่
เสร็จแล้วพอนายสุริยาตื่นขึ้นมาได้สติ

ก็หาหาบอกให้ชาวบ้านช่วยหาหน่อย
ชาวบ้านเขาก็ช่วยเขาไม่รู้หรอกว่าที่มาที่ไปเป็นยังไง
จนไปเจอศพผู้หญิงลอยอยู่ในคลอง
นี่แหละพอไปเจอศพก็เลย
มีการแจ้งเจ้าหน้าที่มาติดตามแล้วก็จับกลุ่มตัวเนี่ยนะคะ

นายสุริยารวมถึงภรรยาก็มีประวัติเกี่ยวข้องกับยาเสพติด
ภรรยาในที่นี้คือภรรยาใหม่นะ
เจ้าหน้าที่ก็เลยต้องคุมตัวนายสุริยาไปตรวจปัสสาวะ
ปรากฏว่าก็เจอสารเสพติดค่ะ
ทีนี้ก็ต้องคุมตัวไว้แล้วก็ประสานญาติของนางสาววันวิสาผู้ตาย

ส่วนลูกชายจากภรรยาเก่าวัยแปดขวบ ครับ
ต้องติดต่อญาติให้มารับตัวต่อไปนะคะ